วันนี้อายการแล้วก็ตำรวจภาคหก

เข้าสอบสวนอดีตผู้กำกับโจ้
ในเรือนจำกลางพิสุนโลกอีกครั้ง
เพื่อความโปร่งใสในการทำคดีครับ

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโท

ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจกองปราบปรามและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

อุทธนผลอดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ที่เรือนจำกลางพิษณุโลกครับ

เพื่อความโปร่งใสและความชอบทำตามกฎหมาย
รวมถึงให้พนักงานอายการเข้าร่วม
การสอบสวนเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
ทั้งนี้หลังจากเข้าไปสอบสวนนะครับ

ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
ที่ต้องมาเนื่องจากสำนวนคดีที่เคยได้แจ้งความไว้
มันเป็นการกระทำโดยเจ้าพนักงานสอบสวนเพียงฝ่ายเดียว
พนักงานอายการไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
ดังนั้นก่อนที่สำนวนจะมาอยู่ในอำนาจของเรา
ก็คือหมายถึงอายการนะครับ
เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามกฎหมายแล้ว
เราต้องมาร่วมสอบสวนเพื่อให้ครบกระบวนการการสอบสวนนะครับ
ผู้ต้องหาโดยเฉพาะผู้อดีตภูมิกับโจ้
เราได้แจ้งข้อกล่าวหาซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมาย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาอีกหกคน
ส่วนอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยได้สอบปากคำเสร็จแล้ว
เบื้องต้นอดีตภูมิกับโจ้ให้การภาคเศษ
แต่ยอมรับว่ากระทำจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
มีเจตนาเพียงต้องการข้อมูลเท่านั้น
ยืนยันว่าการสอบสวนในครั้งนี้ไม่ใช่การเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ผู้ต้องหามีสิทธิจะให้การอย่างไรก็ได้

แต่พนักงานสอบสวนและพนักงานอายการ
เราจะดูที่หลักฐานนะครับพยานที่ปรากฏ
มันมีลักษณะของการเจตนาที่จะฆ่าจริงหรือไม่
นี่คือสิ่งที่เรากล้ายืนยัน

มีการยื่นคำร้องต่อศาลแล้ว อยู่อยู่ที่ว่า
อยู่ที่ขบวนการของการส่งนำส่ง

ไม่เกินสามสิบวันนี่สอบสวนไปละ
แต่เราจะเร่งรับสำนวนแล้ว

คิดว่าไม่เกินไม่เกินสามสิบวันก็ต้องเสร็จ

มีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ล่าสุดนายอายุสินทบพันธ์นะครับ
ท่านอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยบอกว่า
กรมราชธรรมได้รับคำอนุญาต
จากศาลและหนังสือประสานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในเรื่องการขอย้ายตัวพันธบทเอก
ทิติสันนะฮะอดีตภูมิกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดราย
จากเรือนจำกลางพิสุนโลกมาเรียบร้อยแล้ว
ทั้งนี้จะต้องย้ายสถานที่คุมขังทั้งเจ็ดคน
เรือนจำกลางพิสุนโลกไปยังเรือนจำกลางคลองเปรม

ต้องรอหนังสือคำสั่งจากศาลไปที่เรือนจำกลางพิศนุโลก
และจะนัดวันเวลาในการย้ายผู้ต้องหา
ซึ่งวันเวลาที่จะย้ายผู้ต้องหานะครับจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะนะ
และเมื่อผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนมาถึงเรือนจำ
ก็จะเริ่มกระบวนการตามมาตรการโควิด สิบเก้า
เนื่องจากเป็นกฎของเรือนจำในขณะนี้ครับ